ประชาชนชาวจังหวัดเชียงใหม่นะครับต่างก็เก็บสะสมเหรียญทุกชนิดที่เกี่ยวข้องกับในหลวงรัชกาลที่ เก้า ครับ
โดยเฉพาะเหรียญรางวัลความสำเร็จสูงสุดด้านการพัฒนามนุษย์ ราคาก็พุ่งเกือบ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ
ขณะที่แผงพระก็กลายเป็นแหล่งจำหน่ายเหรียญสะสมที่มีคนนิยมไปหาซื้อจำนวนมากครับ
นายสมคิดสมทองประธานชมรมพระเครื่องจังหวัดเชียงใหม่กล่าวว่าขณะนี้ตลาดพระเครื่องเกือบทุกแห่งนะครับ
จะนำเหรียญธนบัตรเหรียญเที่ยลึกและเหรียญต่าง
พระบรมชายาลักษณ์ของพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดชทุกชนิด
ตลอดจนถึงสแตมไม่ว่าจะเก่าหรือใหม่มาจำหน่ายมาให้ประชาชนได้เช่ากันนะครับ
ซึ่งได้รับความนิยมจากประชาชนที่พากันเช่าไปสะสมเป็นของที่ระลึกนะครับ
โดยเหรียญพระสมเด็จจิรดาหรือว่าพระกำลังแผ่นดิน
ฉลองสิริราชสมบัติครบ ห้าสิบ ปี พิมพ์ใหญ่มวลสารจิรดา
เมื่อก่อนราคา หนึ่งร้อยถึงสามร้อย บาท แต่ขณะนี้กลายเป็นของหายาก
ราคาหลายพันบาทนะครับซึ่งในตลาดแผงพระตลาดนักสะสม
จะไม่นำออกมาให้เช่าบูชากันแล้วครับ
ขณะเดียวกันเหรียญอามในหลวงรัชกาลที่ เก้า นั่งบัลลังก์ปี สองพันห้าร้อย
ก็ได้รับความนิยมไม่แพ้กันซึ่งเดิมเป็นเหรียญที่ระลึกแจกข้าราชการ
ราคาไม่กี่บาท แต่ตอนนี้ราคาพุ่งสูง เจ็ด แปด เจ็ดถึงแปดพัน บาทแล้วนะครับ
เช่นเดียวกับเหรียญรางวัลความสำเร็จสูงสุด
ด้านการพัฒนามนุษย์ที่หายากมากก็มีราคาที่พุ่งสูงขึ้น
ถึงหลักหมื่นแล้วนะครับในขณะนี้ครับ